คุณผู้ชมมาจากเหตุการณ์เด็กวัย
ก่อเหตุที่สยามภารกรเรารายงานไปแล้ว
ว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ยสองล่าสุด
มีอีกรายแล้วครับคุณหนุ่งหนิง
คนนี้เป็นคนไทยครับ นางสาวเพ็ญพิวันอายุ สามสิบ ปี ค่ะ
เธอโดนยิงเข้าที่ศีรษะสองนัดและชายโครงสองนัด

แล้วก็ถูกส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกร
ตั้งแต่สามตุลาคม ก่อนจะเสียชีวิตเมื่อวานนี้ครับ
ต่อจากนักท่องเที่ยวชาวจีนและลูกจ้างชาวเมียนมา

คุณน้าอย่างคุณน้าภาวินีวราทวีสวัสดิ์
และคุณแม่ของคุณหนุ่งหนิง วัยเจ็ดสิบสองปีเนี่ย
มาทำเอกสารรับศพครับที่อาคารนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
แล้วนัดจะนับร่างของคุณหนุ่งหนิงในวันพรุ่งนี้ครับสิบห้าตุลาคม
ก่อนจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบางไผ่จังหวัดนนทบุรี
คุณแม่โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
ท่านพูดแทบไม่ออกครับทำได้เพียงพยักหน้าพยักหน้า
เพราะช็อกแล้วตั้งแต่รู้ข่าวว่าลูกสาวเนี่ยโดนยิง
เพราะมีแค่ลูกสาวคนเดียวเลยที่คอยดูแลคุณแม่ครับ

ร้องไห้ไม่ได้เขาไม่ค่อยพูดก็เสียใจ

พี่หนุ่มหนิง รับฟังคุณแม่อยู่อยากจะบอกอะไรกับลูกสาวไหมคะสุดท้าย อืม เขาพูดไม่ออกนะคะ
คุณแม่ยังเล่าไม่ไหวครับก็เลยให้คุณน้าของคุณหนุ่งหนิงเนี่ยเล่าแทนครับ
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ย หนุ่งหนิงเขาพักเบรกแล้วเดินไปเข้าห้องน้ำครับ
พยายามยื้อชีวิตแล้วใส่เครื่องช่วยหายใจแล้ว
แล้วคุณหนุ่งหนิงเนี่ยเคยป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูกรักษาจนหายแล้วนะพี่น้ำแข็ง
แล้วเขาก็อยากใช้ชีวิตให้มีความสุขมากที่สุด
คุณหนุ่งหนิงเนี่ยมีศิลปินที่ชื่นชอบด้วย เขาชอบน้องนนทนนท์ ค่ะ โอ้
หัวเตียงยังมีรูปติดอยู่เลยครับ แล้วระหว่างที่รักษาตัวอยู่เนี่ย อืม
แฟนคลับของน้องนนทนนท์และแบมแบมก็มาช่วยดูแลเรื่องอาหาร
จัดหาอาหารให้ตลอดรวมทางห้างสยามพารากอนก็ให้การช่วยเหลือตลอดครับ
คุณหนุ่งหนิงจริงเธอบริจาคอวัยวะแก่สภากาชาติไทย
และอุทิศร่างให้เป็นอาจารย์ใหญ่กับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์
ตั้งแต่ปีห้าเก้าแต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็มีข้อจำกัดเพราะว่าเธอโดนยิงที่อวัยวะสำคัญ
ก็เลยบริจาคร่างกายไม่ได้ครับแล้วก็จะมีผลต่อรูปคดีด้วย
โดยพิธีศพของคุณหนุ่งหนิงจัดขึ้นที่วัดบางไผ่จังหวัดนนทบุรี
ในพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกสยามภารกรจะรับเป็นเจ้าภาพ
แล้วคืนที่สองครับ น้องนนทนนท์เป็นเจ้าภาพครับ และคืนที่สามน้องแบมแบมก็อตเซเว่นเป็นเจ้าภาพครับ อืม
สองศิลปินที่เธอชื่นชอบครับครอบครัวของผู้ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เข้ามาเยี่ยม
และขอขมากับคุณแม่คุณหนุ่งหนิงแล้วส่วนเรื่องการเยียวยาเนี่ยเดี๋ยวรอให้ทนายความเจรจา
คุณแม่ยอมรับว่าตอนแรกโกรธนะโกรธครอบครัวของเด็กวัยสิบสี่
แต่พออีกฝ่ายมาขอขมาก็ก็สงสารเพราะเข้าใจว่าไม่สามารถจะควบคุมลูกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ